เกิดอุบัติเหตุหนุ่มปวชขี่รถจักรยานยนต์

ก็ส่งผลทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่นะคะ
ติดตามอุบัติเหตุนี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานเลยค่ะ
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรงพุ่งชนประสานงาอย่างจัง
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ศีรษะฟาดกับกระโปรงหน้ารถอย่างแรง
ก่อนจะล้มลงนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน
สวนทำให้นายธนวัฒน์ศรีสวคนธรอายุ สิบแปด ปีหนุ่มปวชชั้นปีที่สอง
วิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่งเสียชีวิตขาดที่
พ่อแม่และญาติญาติเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ
ร้องไห้เสียใจอย่างน่าเวทนา
นายเอกณิตจันดีอายุ สี่สิบสอง ปี
ก่อนเกิดเหตุไม่เห็นว่ามีรถขับสวนมา
ตัดสินใจเลี้ยวขวาเพื่อจะจอดรถรับโทรศัพท์

ก็ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง
จะเลี้ยวเข้ามาเนี่ยครับครับแล้วก็น้องเขา
วิ่งตรงมาใช่ไหมครับแต่ว่าผมดูแล้วว่า
หมายถึงว่ามันมีรถก่อนน้องเขาคันนึงอะ
แล้วเขาชะลอแล้วแต่ว่าน้องเขาแซงขวามาครับผม
แล้วก็ผมพอจะสุดทันแล้วก็โหน้องเขาวิ่งไวมากเลย
อะไรพวกนี้ผมก็เบรกใช่ไหมครับแล้วน้องเขาก็ชนเข้าฝา
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับนายเอกคณิต
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กล้องวงจรปิดบริเวณจุดตัดทางรถไฟบันทึกวินาทีรถบรรทุกพ่วงขับตามหลังกันมาสามคันโดยมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขี่อยู่เลนซ้ายสุดและมีพระรูปหนึ่งนั่งมาด้วยแต่หลังจากรถพ่วงสองคันขับข้ามทางรถไฟไปแล้วปรากฏว่ารถพ่วงคันสุดท้ายกลับเสียหลักลงข้างทางก่อนจะพลิกตะแคงทับรถจักรยานยนต์อย่างจัง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณจุดตัดทางรถไฟหนอง
ถนนมาลัยแมนในพื้นที่หมู่สามตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เหตุ พบรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกกระสอบอาหารสัตว์มาเต็มคัน
ส่วนหัวของรถพ่วงพลิกตะแคงขวางทางรถไฟเอาไว้หันกลับมาทางเดิม
ปฏิเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

และที่น่าสลดใจคือพระมานพผิวเผือกอายุห้าสิบห้าปี
พระลูกวัดหนองวันเปรียงและนายมณฑาบุญประเสริฐอายุหกสิบสี่ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างถูกรถบรรทุกทับเสียชีวิต
จนร่างแหลกเละติดคาซากรถ
ส่วนนายชัยนรงคันธิศรอายุ ยี่สิบเก้า ปีคนขับรถพ่วง
และหญิงสาวอายุสามสิบแปดปีที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกกำลังขนอาหารสัตว์ไปส่งที่โรงงานแห่งหนึ่ง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถคันหน้าแตะเบรกกระทันหัน
ทำให้เบรกไม่ทันเพราะขับมาด้วยความเร็ว
จึงหักหลบลงข้างทางก่อนที่ส่วนหัวของรถจะเสียหลักพลิกตะแคง
ทับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างทำให้นายมณฑาคนขับขี่เสียชีวิต
และพระมานพที่นั่งมาด้วยมรณภาพ
รถกระบะทับคนขับขี่รถจักรยานยนต์
บริเวณสะพานข้ามคลองบางคือถนนสายวัดพิมพาเกาะไร่
ในพื้นที่ตำบลพิมพาอำเภอบางปะกงทำให้นายอังแสนอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวพม่า คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคา
ที่คนขับรถกระบะระบุว่าก่อนเกิดเหตุเห็นนายอัง
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์แซงซ้ายช่วงขึ้นสะพานแล้วเสียหลักล้มและรถจักรยานยนต์กระเด็นถลายไปด้านหน้าแต่ไม่เห็นคนขับขี่เมื่อจอดรถลงมาดูก็พบว่าถูกรถทับเสียชีวิตแล้ว
เจ้าหน้าที่นำตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
นี่เป็นวินาทีที่ชาวบ้านพยายามช่วยกันนำรถเก๋งคันหนึ่ง

ภายในสวนสาธารณะเทศบาลเมืองสาแก้ว
หลังเจ้าของจอดรถสตาร์ทเครื่องยนต์และดึงเบรกมือเอาไว้

ทางเทศบาลจะห้ามไม่ให้นำรถเข้าไปจอด
คาดว่าเจ้าของรถน่าจะดึงเบรกมือเอาไว้แบบหลวม
ทำให้รถไหลลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตา

ทางนี้สะแก้วสะขวัญถือเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ

ที่นำไปใช้ในการประกอบพิธีสำคัญ